คนนี้ก็เคยร่วมงานคุณอ้ำพัชราภาคุณเคลลี่ไง

แต่พี่เคลลี่ตอนนี้นะคะก็มีข่าวเรื่องหัวใจ

ใครคะหลานพี่แซมยุระนันชื่อคุณพลอยพลอยไพรินเนี่ยค่ะ

ภาพนี้แหละค่ะเขาไปถ่ายที่ภูเก็ตกันนะคะ
ภาพมันก็หวานแล้วค่ะแต่ดราม่าเกิดขึ้นกับคอมเมนต์นี้ค่ะ
พี่เคลลี่คะผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยเคยเป็นหนังก็ว่าบาไปก็คือเป็นดราม่า
เคลลี่ก็ไม่พอใจอะสิเพราะว่าอะไรรู้ไหมไปพาดพิง
ใส่ร้ายป้ายสีอีกเพราะว่าคุณพลอยไพรินเขาเป็นคนนอกวงการ
ที่สำคัญบางข่าวพาดพิงไปถึงเรื่องอดีตของพี่เคลลี่อีก

ซึ่งเรื่องนี้นะคะพี่เคลลี่ก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐแบบผ่านวีดีโอคอลเลยค่ะ
บอกว่าอยากให้เคลียร์ค่ะรีบแก้ไขเถอะนะคะ

ส่วนภาพที่ถ่ายด้วยกันหน้าร้านภาพนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยปาน
ก็คิดว่าแบบถ่ายชิลเป็นโมเมนต์น่ารัก
แต่ปรากฏว่าฮือฮาล่ะสิคนถามมาเยอะนะคะ
ซึ่งพี่เคลลี่ก็แจ้งนะคะว่าไม่ใช่การเปิดตัวแฟนใหม่นะคะ

เอาข้อมูลมาจากที่ในวงการเขาเรียกกันว่าแอคแอคหลุมใช่ไหมครับ เป็นพวก หลุมดำเป็นพวก account ที่ สร้างขึ้นมาใน ไอ จี เพื่อมาป่วนก็อยากจะให้เกียรติของ ค่ะ ค่ะ
ทางทางผู้หญิงด้วยใช่ไหมครับคือการลงลงลงภาพกับผู้หญิงแล้วแล้วมีมีมี ค่ะ อืม คอมเมนต์ อืมค่ะ คอมเมนต์ที่ไม่มีตัวตน ก็ผมว่าก็ก็ไม่ควรเอามานำเสนอครับก็

หลายคนก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าพี่
ก่อนหน้านี้ก็ปิดไปแล้วแล้วรอบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
เคลลี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ยิ้มสู้นะคะ
แม้ว่ายอดที่ผ่านมายอดตก
แกก็บอกเดี๋ยวรอดูอีกทีละกันไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ เราก็มาเทคโอเวอร์ร้านเราเทคโอเวอร์ร้านได้หนึ่งเดือน

ผ่านมาไม่รู้กี่รอบ สามสี่ รอบแล้ว ก็ก็โอ้โหกระทบกระทบอย่างหนักเลยครับรอบ

ครับ หลังปีใหม่มีวันหนึ่งเจอประวัติศาสตร์โอ้โห
ยอดตกมาเป็นเป็นเป็นเลข คือไม่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับ
นี่ก็เข้าใจนะคะผู้ประกอบการทุกท่านโดยเฉพาะเรื่องตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู ไข่โอ้แพงไป หมด เลยค่ะอะสู้ๆแล้วกันนะคะ ค่ะอืม แพงขึ้นไปหมดเลยค่ะ
ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ